วันนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่งเรื่องของคนสื่ออาเซียน
ร่วมสะดุดีผลงานดีเด่นอุทิศเงินเพื่อการศึกษา

ฮะซึ่งทางสมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งอาเซียน
จัดประชุมใหญ่ครั้งที่ สิบเก้า นะครับโดยมีการหาบรือ
ถึงแนวทางร่วมกันแก้ไขปัญหาข่าวสาร
ดเบือนข้อเท็จจริงในโลกโซเชียลครับ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
นายอุตมะสาวนายนบอกว่าทุกวันนี้
ทุกประเทศอาเซียนต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี
สมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งอาเซียน
มีความสำคัญที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูล
สมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์เวียดนามบอกว่าการจัดประชุมครั้งใหญ่ครั้งนี้เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสื่อมวลชนในอาเซียนและประเทศพันธมิตรในการเสริมสร้างความร่วมมือพัฒนาวิชาชีพความเข้าใจอันดีในการเผยแพร่ข่าวสารให้แก่ประชาชนในภูมิภาคอาเซียนร่วมกันนะครับ ส่วนข้อแลกเปลี่ยนในที่ประชุมนายเทพชัยหย่องประธานสมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งอาเซียนคนใหม่
บอกว่าเป็นปัญหาในลักษณะเดียวกันนะครับคือมีการปล่อยข่าวลือข่าวเท็จมากขึ้น
แต่ที่กังวลคือข่าวเท็จที่มีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยปฏิญญากรุงเทพ
จะให้ความสำคัญในการศึกษาดูงานของนักข่าวในอาเซียน เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่องครับ
ว่าจริงๆแล้วพอยิ่งมีข่าวลือข่าวปล่อยในโลกโซเชียลมากขึ้น บทบาทของสื่อกระแสหลักก็ยิ่งมีความสำคัญมากขึ้น เพราะว่าผมก็เชื่อว่า สื่อกระแสหลักไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ทีวีวิทยุ ที่มีประวัติศาสตร์การทำงานที่ยาวนานมีความน่าเชื่อถือเนี่ย ยังเป็นแหล่งข้อมูลที่คนในสังคมให้ความเชื่อถืออยู่นะ เพราะสังเกตดูว่าถ้ามีอะไรใหญ่ๆเกิดขึ้นเนี่ย สื่อกระแสหลักจะเป็นจุดที่คนวิ่งไปหามากขึ้น
ส่วนการประชุมในช่วงบ่ายนะครับที่ประชุมสมัชชาใหญ่สมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งอาเซียน
รัฐนะฮะหรือว่าที่คนไทยรัฐเรียกว่าป๊ะกัมพลนะครับ
โอกาสที่องค์การวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ
นายกัมพลวัชรพลเป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านสื่อสารมวลชนและการศึกษาครับ
โดยนายดำริศวิริยกุลเลขาธิการสมาพันธ์นักหนังสือพิมพ์แห่งอาเซียนบอกว่า
ในช่วงค่ำยังมีการจัดงามราตรีวัฒนธรรม
เพื่อต้อนรับผู้มาประชุมอย่างเป็นทางการ
โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดงานต้อนรับ
ซึ่งได้เชิญคณะดนตรีคณะหุ่นละครเล็ก
จากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า เฉลิมพระเกียรติกรุงเทพมหานคร
และคณะนาตสินจากโรงเรียนไทยรัฐวิทยา หกสิบเก้า คลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
มาแสดงในชุดวัฒนธรรมท้องถิ่นสี่ภาค
เช่นการแสดงชุดรำบายสีสู่ขวัญของภาคอีสาน
และระบำตารีกีปัสของทางภาคใต้ได้อย่างสวยงาม
สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ร่วมงาน
และก็เป็นการสารสัมพันธ์สื่อมวลชนในอาเซียนได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ